ท่านผู้ชมครับวันนี้พลเอกประยุทธ์ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่อง
ที่กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าอาจจะชัดดาวน์กรุงเทพ
อะไรแบบเนี้ยนะฮะก็เดี๋ยวฟังนะฮะว่าท่านจะว่าอย่างไรนะครับ
แต่วันนี้พลเอกประยุจันทร์โอชาน้ำมนตรีมีภารกิจไปอยู่
สองจุดด้วยกันนะครับ ไปที่ถนนข้าวสารนะฮะ
เปิดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจสวัสดีข้าวสาร
ถนนเข้าสารเนี่ยตอนนี้เปิดตัวแล้วนะครับถนนเข้าสารนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
แล้วก็ไป ลอยกระทงด้วยนะฮะ ลอยกระทงนะครับกระทงวิถีใหม่ นี่ค่ะ
ลอยกระทงวิถีใหม่สืบสารวัฒนธรรมไทยที่ท่าเรือคลองพดุงกรุงเกษม
ข้างทำเนียบรัฐบาลนะครับ ส่วนสถานการณ์ต่างๆของบ้านเมือง
สืบเนื่องมาจากการชุมนุมในช่วงเวลานี้นะครับ
อย่างจุดหนึ่งที่ต้อง จับตาดูกันเนี่ยก็คือการ พระราชทานปริญญาบัตรที่ธรรมศาสตร์นะฮะ
วันนี้นะครับทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่า ก็ยังไม่จำเป็นต้องเพิ่มความปลอดภัยอะไรเป็นพิเศษ
เป็นประจำที่มีมาตามธรรมเนียมประเพณีและเป็นระเบียบปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
แต่ก็ขออย่าให้เกิดอันตรายจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ของพระองค์ท่านนะซึ่งก็เป็นประจำมาโดยตลอดเป็นวัฒนธรรมประเพณีมายาวนานแล้วนะครับ ผมคงไม่ต้องมาสั่งการให้มีการเตรียม
อะไรเพิ่มเติมนะเพราะว่า มันเป็นระเบียบปฏิบัตินะที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีหน้าที่ของเขา
อยู่แล้วปฏิบัติตามกฎหมายของเขาทุกประการนะครับก็เพียงแต่ว่า อย่าให้เกิดอันตรายกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือใครทั้งสิ้นนะ
ที่ไม่สมควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ตอนที่ไปประชุมกระทรวงกลาโหมนะครับ

ขอยืนยันว่าไม่เคยคิดเรื่องทำการปฏิวัตินะฮะ ค่ะ
หลังจากที่มีเสียงเรียกร้องของบางกลุ่มออกมานะครับ

แต่ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังอย่าทำอะไรให้สถานการณ์บานปลายนะครับ
ส่วนที่ผู้ชุมนุมบอกว่าอาจจะยกระดับการชุมนุมด้วยการปิดถนนเพื่อชัตดาวน์กรุงเทพ
เรื่องนี้อยากให้สังคมช่วยกันดูแลเพราะคนที่จะได้รับผลกระทบที่สุดก็คือประชาชน
เพราะฉะนั้นไม่ควรทำให้เกิดปัญหาในพื้นที่สาธารณะ
แม้จะเข้าใจว่าเรื่องการชุมนุมเนี่ยต้องมีการยกระดับการชุมนุม
แต่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันระมัดระวังนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่ากำชับไปแล้วนะครับ
ว่า ให้บังคับใช้กฎหมายทุกอย่างให้เกิดความเป็นธรรม
เพราะว่าคนที่รับผลกระทบมันไม่ใช่ผม

คืออะไรก็แล้วแต่เหตุผลเขาอ้างที่ผมทั้งนั้นแหละ
แต่คนที่ได้รับผลกระทบคือใครล่ะประชาชน
การจราจรการสัญจรไปมาการขนส่งสินค้า

เพราะฉะนั้นก็กรุณา
ถ้าที่ดีก็ไม่ควรจะกระทำอะนะ
ไม่ควรจะกระทำในพื้นที่ที่เป็นสาธารณะอย่างนี้มันทำให้เกิดปัญหา
ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะเกิดความขัดแย้งต่อไปเรื่อย
ผมก็เข้าใจการชุมนุมก็ต้องทำแบบนี้แหละ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องระมัดระวังซึ่งกันและกัน
เจ้าที่เขาระวังในการเขาใช้กฎหมาย

ถ้าไม่มีความผิดมันก็ไม่มีคนที่ต้องถูกบังคับใช้กฎหมาย

ผมขอร้องว่าอย่าทำให้เหตุการณ์มันบานปลายไป